ครับก็ ผู้ป่วยเป็น อ่า
คณะรัฐมนตรีของประเทศในแถบยุโรปนะครับ
ขออนุญาตไม่เอ่ยนามเพราะว่าท่านกำลังจะ
เดินทางกลับ ก็มีหมาย มา เจรจา ความเมือง
ในประเทศไทยนะครับตามกำหนดการทุกอย่างภายใต้

ก็เข้า ผ่านกระบวนการการ คัดกรองการตรวจ
เชื้อนะครับเมื่อตอนสามทุ่มเมื่อคืน แล้ว
ก็พบว่าตัว หัวหน้าทีมเนี่ยก็คือตัวท่านรัฐมนตรีเนี่ย มี อ่า
มีการติดเชื้อโควิด นะครับ
เราได้ทำการตรวจสองครั้ง ซึ่งผลก็ยืนยันออกมาเหมือนเดิม
ก็เลยเชิญให้ท่านได้มารับการ รักษาในห้อง ความดันลบห้องแยกของ โรงพยาบาล ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะครับดูเป็นปกติทุกอย่าง
ดังนั้นกำหนดการทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยก็ ต้องยกเลิกไปนะครับ
ก็ได้สั่งการให้มาดูแลให้เรียบร้อยนะครับ
ได้รับการร้องขอว่าท่านมีเครื่องบินที่ทางรัฐบาลของประเทศท่านเนี่ย
จัดให้มารับนะครับกลับประเทศภายในวันนี้
แล้วก็มีเครื่องบินอีกหนึ่งลำนะครับ ของรัฐบาลเช่นกันมารับคณะของท่านกลับไป
เพราะว่าท่านที่ติดเชื้อก็ต้องไปลำหนึ่งท่านที่คณะที่ไม่ติดเชื้อก็แยกไปลำหนึ่ง
คนติดเชื้อมีคนเดียว ใช่ไหมคือคือตัวตัวท่านมนตรีเองนะครับ
ก็ ไม่มีอะไรน่ากังวลน่าตกใจ ก็เป็นอีก ครั้งหนึ่งที่ ระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยได้พิสูจน์เห็นความ มีประสิทธิภาพ
ความเข้มแข็งของ การ ตรวจโรคการคัดกรองโรคซึ่งเรา สามารถยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนในประเทศไทย
ได้ เอ่อเกิดความสบายใจอีกครั้งว่าเราจะไม่มีวัน ยอมปล่อยให้เอ่อผู้ที่มี เอ่อ
การติดเชื้อเนี่ยสามารถออกไปนอก การควบคุมของเราได้นะครับ
ก็ทุกอย่างก็ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จัดยา ซึ่งเอ่อ
ยาฟาวิพิลาเวียนี่แหละนะครับที่เราใช้ในการรักษา โรคโควิดแล้วได้ผลนะครับ
ไม่ถึงสัปดาห์ก็ผลก็ออกมาเป็นลบแล้วก็ หายจากอาการป่วยนะ
ก็หวังว่าท่านจะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็หายและหายแล้วก็ค่อยมาใหม่อีกที

ครับบ่ายนี้เลยเพราะว่าเป็นเครื่องบิน
เครื่องบินส่วนตัวไม่ใช่ส่วนตัวเครื่องบินรัฐบาลเครื่องพิเศษ
ก็จะมี กรรมวิธีมีวิธีการนะครับ
จัดรถแยกห้องแยกซีล
จะไม่มีการ แพร่เชื้อใดๆทั้งสิ้น